สุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผู้ชมครับรับสู่วาไรตี้
คอยรวยคอยรวย
ร้านแม่ลาคิทเช่น ร้านนี้จะบอกว่า
คือเมนูเขาดังมากนะคะ
เป็นของดีของดังจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แล้วจะบอกว่าเขาไม่ได้ใช้แบบเผาเตาถ่านนะเฮีย
เขาใช้กาบมะพร้าวในการเผาป่า
เผาด้วยกาบมะพร้าว แล้วมีอะไรเด็ดอีก

ไม่ใช่แค่ปลาช่อนไม่ใช่แค่วิธีการเผา
เขามีน้ำจิ้มที่สูตรเด็ดอร่อยมาก

และขายยอดเยอะแค่ไหนที่บอกว่าเด็ดดังเนี่ย

ไปดูว่าดีเด็ดยังไง ไปค่ะ ไปดิ
ใครจะพาข้ามถนนนะไปดิไป

ลาคิชเช่นร้านอาหารไทย
ขึ้นชื่อย่านเมืองทองธานี
เปิดมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วล่ะครับ
โดยมีเมนูขึ้นชื่อนั่นก็คือปลาช่อนแม่ลาเผา
ที่นำปลาช่อนมาเผากับกาบมะพร้าว
ทานคู่กับน้ำจิ้มมะขามเปียก
และน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองล่ะครับ
เอาเป็นว่าเราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะ
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

ต้องเสียบก่อนค่ะเพราะว่าปลามันสด

ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่มาก คุณแม่ต้องสั่งปลาจากที่ไหนคะ

วันหนึ่งเนี่ยเผาเผาประมาณกี่ตัวคะ?
เทศกาลอย่างวันพ่อวันปีใหม่วันอะไรอย่างนี้ค่ะเราจะเผาเป็นร้อยตัวค่ะ

อ่าแม่บอกว่าใช้ไม้ต้องใช้ไม้ไผ่เพราะว่ามันจะทำไมนะครับ ค่ะมันไม่ร้อนอะเวลาเผามันจะไม่ร้อน
เวลาเรากลับเนี่ยมันก็จะได้จับได้ง่าย
แล้วเหรอ ไม่ถึงค่ะอันนี้ต้องบ่อย

นี่ทุกคนดู ค่ะเปิดปาก
นี่เสร็จแล้ว คู่เลยเสร็จคู่แล้ว

พี่ล่าเคยวันวันหนึ่งเสียบกี่ตัวครับเนี่ย
แล้วแต่เป็นเทศกาลก็เยอะหน่อยค่ะเป็นร้อยตัว

อ๋อเราต้องเสียบหลายตัวเนาะเราก็เลยต้องรีบ
แม่ปลานี่ยังดูไม่มีรอยผ่าท้อง

อ่าเวลาเผามันจะได้ไม่ไม่ไม่แบะออก
ถ้าเราไปแหวะท้องหรือว่าอะไรเนี่ย
ถ้ามันนั่นปุ๊บแล้วมันจะแตก
ปลาช่อนสดก็พร้อมไปเผาแล้วล่ะครับ
แต่จะมีเคล็ดลับและเทคนิคการเผายังไงนั้น
เดี๋ยวเราติดตามชมกันช่วงหน้า
เพราะตอนนี้เรามีอีกหนึ่งร้านของกินเสียบไม้ไอเดียดี
ที่ทำเงินไม่ใช่เล่นมาฝากกัน
กับร้านไข่นกกระทาเสียบไม้แม่กำไร
ทีเด็ดจากจังหวัดสระบุรี
แต่ไม่ใช่แค่ไข่นกกระทาทอดเฉยแบบที่เราคุ้นตากันนะครับ
เพราะแม่กำไรเขาดัดแปลงให้เป็นไข่ชะอมเสียบไม้

แม่ไอเดียดีจริงเลยนะครับเนี่ย
แถมมีหลากหลายไส้ให้เลือกชิม
แบบนี้เราไปคุยกับแม่กำไรกันเลยดีกว่าครับ
ว่ามีไส้แบบไหนขายกันบ้าง
มีชะอมมีเห็ดเข็มทอง มีหัวปี มีข้าวโพด ยอดมะพร้าว
วันนี้น่าจะได้มาสิบสองสิบสามอย่าง
แหมเรียกว่าเจอผักอะไร
ก็เอามาทำได้หมดเลยล่ะครับเนี่ย
ว่าแต่แบบนี้ขายไม้ละเท่าไหร่กันล่ะครับ

โอ้โห ลูกใหญ่ให้เยอะเต็มไม้ขนาดนี้
แค่ไม้ละสิบบาทเองล่ะครับ
และยอดขายดีหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
มันไม่คงที่แหละแต่ละนัดเนอะ
ล่าสุดประมาณ สี่ห้าพัน บาท
ก็ขายดีไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
แล้วไส้อะไรขายดีที่สุดล่ะครับ
ชะอมจ้ะชะอมตอนนี้ใช้สี่สิบห้ากรัม
แต่ก็ได้ยินมาว่าไข่นกกระทาต้นทุนสูง
แล้วทำไมถึงยังใช้ไข่นกกระทาอยู่ล่ะครับ
ไข่นี่ต้นทุนแปดสิบตังค์

และอีกอย่างหนึ่งไข่นกกระทาไม่ต้องใส่แป้ง

เห็นแบบนี้ก็ใช้ไข่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วต้องปรุงรสเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าล่ะครับ
อันนี้น้ำตาลนะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง

อันนี้สามร้อยลูกนะกระปุกนี้

ซึ่งพอปรุงรสเสร็จแล้วก็จะนำไข่มาผสมกับผักต่างๆแล้วจึงนำไป
ว่าแต่การทอดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างล่ะครับแม่กำไร น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะให้ไฟมันร้อนดีแล้วเนี่ยเวลาเราหยอดมันจะขึ้นฟู

โอ้โหออกมาน่ากินเลยนะครับเนี่ย
แล้วนึกยังไงถึงได้ดัดแปลงเป็นไข่ชะอมเสียบไม้

บ้านเราน่ะเป็นคนในไร่

ที่เริ่มทำมาขายเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ใหม่ๆก็มีต่อต้านเยอะ

สักวันหนึ่งจะต้องย้อนมาซื้อเราคิดอยู่อย่างแค่นี้
อีกหนึ่งอย่างที่กินคู่กันแล้วฟินสุดสุด
นั่นก็คือน้ำพริกกะปิ
ซึ่งทีเด็ดของแม่กำไรอยู่ที่อะไรล่ะครับ
เนี่ยเวลาเราตำน้ำพริกกะปิปกติเนี่ย
มันใส่กะปิใส่พริกใส่ใส่กระเทียม

ก็ลองให้คุณลูกค้าบอกหน่อยดีกว่าครับ

เชื่อแล้วล่ะครับว่าอร่อยจริง
ใครอยากลองลิ้มชิมรสความอร่อย

ร้านตั้งอยู่ตลาดจอมพลปขายทุกวันพุธอาทิตย์
จากเรื่องของไข่เสียบไม้เราก็ขอย้ายข้ามจังหวัดไปดูเมนูเส้นกันบ้าง
กับร้านเจ๊เกียงเย็นตะโฟรสเด็ดที่เปิดขายมานานกว่ายี่สิบปี
แต่เขาไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะครับที่นี่เนี่ยยังมีอีกหนึ่งเมนูขายดี
อย่างหมี่คลุกที่ขายมาเพียงปีกว่าแต่ยอดขายนี่สิ
เรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวเห็นลูกค้ามารอซื้อกันแบบนี้เนี่ย
เราก็ขอเข้าไปคุยกับเจ๊เกียงเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
ว่าวันหนึ่งขายได้สักกี่กล่องกันล่ะครับเนี่ย พันหนึ่ง ครับ
บางวันก็พัน พันห้าพันแปดถึงสองพันสาม
ขายได้วันละเป็นพันกล่องแบบนี้รายได้เท่าไหร่กันล่ะครับ
เจ็ดหกหลักถึงเจ็ดหลักอะค่ะ ต่อเดือนค่ะ เป็นวันไปเป็นมหาเศรษฐีแล้ว อ๋ออืม
ลุกเสร็จแล้วสีสวยน่ากินเลยนะครับเนี่ย
แล้วกระมังหนึ่งแบบนี้เนี่ยขายได้กี่กล่องกันล่ะครับ
กะละมังหนึ่งห้าสิบกล่องค่ะ
แล้วตอนแบ่งใส่กล่องต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่าล่ะครับ
เส้นหมี่ที่คลุกไว้แล้วที่เซ็ตตัวแล้วอะค่ะ
แล้วก็มีลูกชิ้นสิบลูก
แล้วมีกากเจียวนะคะแล้วก็มีผักขึ้นช่าย
แต่เคยใส่ลูกชิ้นไม่ครบบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
นานๆทีลูกมาขาดไม่ทวงได้นะคะ

ก็วันหลังมาเราก็ชดเชยให้เขาค่ะ
แบบนี้ต้องใช้กากเจียวกับลูกชิ้นวันละเท่าไรกันล่ะครับ
เนี่ย หนึ่งร้อยโลมาตรฐานค่ะ
เยอะก็สั่งร้อยยี่สิบโลร้อยสามสิบโลต่อวันนะคะ

ก็เคยเป็นหนี้มาก่อนใช่หรือเปล่าล่ะครับ
ก็มีเป็นหนี้มาตลอดเลย

แล้วปลดหนี้ได้ยังไงล่ะครับเนี่ย

แต่ตอนแรกก็แอบขายไม่ออกอยู่เหมือนกัน

ก็ไม่ไม่สนใจว่าแค่เส้นหมี่
ขายไม่ได้เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกินเอา
แล้วทำไมถึงขายดีขึ้นมาได้ล่ะครับ
ในเพจเขามารีวิวให้ว่า

งั้นขอเจ๊เกียงช่วยให้แง่คิดเอาไว้สักหน่อยครับ
เราทำได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าเราคิดจะทำ

เจ๊เกียงนี้ลำบากมามากมาย

ถ้าใครอยากไปลองชิมหมี่คลุกของเจ๊เกียง

เข้ามา แปดร้อย เมตรแล้วถึงเลยค่ะ
แบบนี้ก็อย่าลืมแวะไปชิมกันเยอะนะครับ
ช่วงหน้าใครที่กำลังรอเคล็ดลับการเผาปลาช่อน
ไซส์บิ๊กเบิ้มจากร้านแม่ลาคิชเช่น

เดี๋ยวกลับมาพบกันห้ามพลาดครับ
ไปเอ็กซเรย์ไปฉายโน่นฉายนี่ก็
ว่าหมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่กระดูกสันหลังค่ะ
ตอนนี้บอกเลยว่าร้านแม่ไม่ธรรมดา
ขายได้วันหนึ่งเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดอย่างเดียวเนี่ยนะ

เฮียบูชานับถืออะไรบ้างคะ?

มีวันหนึ่งรถไปล้ม

เสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าทำไงผมก็เอามือดันรถ

เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราอยู่กันที่แม่ลาคิชเช่นเมืองทองธานี
กับสูตรลับขั้นตอนการเผาปลาช่อนแม่ลาเผา
ซึ่งขั้นตอนต่อไปเฮียป้องและน้องจ๊ะ
ก็จะนำปลาช่อนเข้าเตาเผา
พร้อมกับรมควันด้วยกาบมะพร้าวนั่นเองล่ะครับ

แล้วเราก็งงมากว่าทำไมแม่ใช้แต่กาบมะพร้าวอย่างเดียวแม่
หน้าเตาไหนถ่านไหนอะไรไม้ปืนอะไรไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะเราใช้เฉพาะกากมะพร้าวอย่างเดียวเลย
จะเอาควันมันเผาปลาให้มันหอม

พอตอนเผาแม่จะปิดฝา

คุณแม่คะทำไมคุณแม่ต้องใช้เตาลักษณะแบบนี้ค่ะ
เตาสองร้อยลิตรนี่มันจะเผาได้ทีละสิบตัว
เพราะเราจะใช้เวลาเยอะประมาณสี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อันนี้พอเสร็จแล้วก็ปิดเตาเลย ปิด ยี่สิบ นาทีแล้วก็มากลับทีอย่างนี้เหรอแม่ เอาที่เสร็จแล้วอยู่ตรงนี้นะคะเฮีย เฮ้ย อะอันนี้ดูเป็นไงคุณ สีสันน่ากินแล้ว ปิด ชั่วโมงหนึ่งเจอกัน ก็ คือใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ ครับ ส่งสักตัวหนึ่งร้อนไหมเนี่ย มันกลับหัวอยู่
บอกว่ามองเนี่ยเหมือนแห้งนะแต่จริงไม่แห้งนะคะ
เพราะว่ายังมีความเยิ้มยังมีความอะไรอย่างนี้นะคะ

เมนูปลาช่อนเผาแล้วนะฮะยังมีทำอะไรได้อีกครับแม่ที่เป็น

ต้มยำหัวพุงไข่ปลาพูดแล้วก็น้ำลาย
อยากกินอะ เอาอย่างนี้เห็นจ้ามาเหนื่อยๆมีคอนเสิร์ตทุกวัน
เดี๋ยวพี่เสียสละไปทำให้เลย ต้มยำพุงไข่ ปลาช่อน แปลว่าต้อง มีทั้งพุงทั้ง ไข่อ่านี่ อันนี้ ปลาช่อน ค่ะ พุง ค่ะ
ถุดิบใช่ไหมครับแม่ มีอะไรบ้างครับ อันนี้คือเนื้อเนาะ ครับ วัตถุดิบค่ะ อันนี้เนื้อปลาค่ะ อันนี้หัวปลาและ
อันนี้พุงปลาอันนี้เป็นไข่ปลาช่อนค่ะอันนี้เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ
แล้วก็เอาพุงไข่ปลาช่อนลงไปลวก ลงไปต้มค่ะ เตรียมเตรียมน้ำซุปนะคะ ต้องต้มนาน ต้องต้มนานไหมครับ
หน่อยค่ะให้มันให้มันหายคาวเลยค่ะเครื่องต้ม
เทศมีเห็ดฟางค่ะ พริกตำค่ะน้ำเดือดแล้วเราใส่ มะนาวค่ะ ฟางครับผม มะนาว
ครับต้มยำต้องมีมะนาวเนาะ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายฮะ ปลาครับ น้ำที่เราช่วยไปเราแยก แล้วก็มาใส่ ผงปรุงรสค่ะน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา พอเรา แล้วเสร็จแล้วค่ะ
น้ำ ต้มยำ ที่แม่ แจ๋วปรุงเอาไว้นะถ้ามีไข่เสียเสียได้เออ ใส่น้ำต้มยำค่ะ ใช้ได้แล้วก็ตักใส่หม้อเลยค่ะ ร้อนได้ตลอดการ
กินของเรานะฮะ โรยไปเลยฮะ นี่หมดเลยไหมฮะ เสร็จแล้วโรย โรยพริก
หม้อนี้ราคากี่

ไม้ค่ะถั่วฝักยาวถั่วพลูมะเขือ
กระชายหอมแขกแล้วก็พริกเหลืองกับ

ค่ะใส่ได้เลยค่ะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ ผักเริ่ม

โรยด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ
นี่ค่ะปลาร้าทรงเครื่อง
สีสันเนี่ยน่ารับประทานจริงเลย

ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะลิ้มลองรสชาติของปลาช่อนเผา
พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดประจำร้าน

ที่แม่แจ๋วโชว์ฝีมือและทำให้ชิม
เฮียอันนี้คือปลาช่อนเผา

เท่าไหร่คะแม่ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อย

ค่ะมะขามอันนี้เราจะต้องเคี่ยว

เพราะว่าเอาน้ำมะขามไปผสมกับน้ำตาลปี๊บ

แล้วก็อันนี้นะคะที่เฮียเราไปทำก็คือ

ต่อไปก็คือปลาร้าทรงเครื่อง
ถ้วยนี้ ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ

อันนี้เป็นคอหมูคำหวานค่ะ
บาท อุ้ยร้อยเจ็ดสิบเอง อะนี่ครับ
อันนี้เมนู กระทิงคลุก กระทิงคลุกฝุ่น

เราต้องชิมปลาช่อนเผาก่อนนะคะทุกคน
หอมเนื้อนิ่มแน่นไม่มีเละเลยสดมาก
ก็เนื้อเนี่ยไม่แห้งพอผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้นคุณขามันเหมือนแบบอร่อยแบบอร่อยตะโกนอะ
กระทิงคลุกฝุ่นนะฮะนี่คือเนื้อใครสายเนื้อต้องมาโดนนะครับ

คล้ายแต่ว่าอันนี้จะมีพริกไทยสด

ต่อไปจะเป็นต้มของหนูบ้าง
รสชาติคือแบบว่าทุกคนเข้มข้นมาก
มีความแบบเปรี้ยวมีความแซ่บ
ในความคือครบรสอะที่แบบว่าความเป็นต้มยำ
อันนี้เป็น ปลาร้าทรงเครื่อง

ฉันจะบอกว่าใครที่ไม่กินปลาร้ากินได้เลย
เพราะว่าเขาไม่ได้มีกลิ่นปลาร้าที่แบบ
ขึ้นจมูกหรือว่ากินไปแล้วมีความรู้สึกเออเป็นปลาร้าไม่ใช่ความนั้นนะคะนะคะ

คำหวานนะฮะ นุ่มแล้วหมู

ที่สำคัญนะคะชิ้นไม่หนาไม่หนาเกิน

เวลาเราเคี้ยวหรือเวลาเรากินมันจะรู้สึกเหนียว
เอางี้ใครมานั่งดิ้งอะไรอย่างนี้โอ้โหต้องสั่งเลย

อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนู
จากร้านแม่ลาคิชเช่นกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดชีวิตของแม่แจ๋ว
ที่กว่าจะมีร้านใหญ่โตสวยงามแบบนี้เนี่ย
อดีตก็สู้ชีวิตมาหลายอาชีพ
จนเกิดพิษเศรษฐกิจเลยต้องทำให้แม่แจ๋ว
ต้องเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายมาลงทุนเปิดร้านแม่ลาคิชเช่น

เพราะสามีสุดที่รักลาจากไป

ตอนแรกเลยแกบ่นว่าปวดหลัง
ปวดหลังแกก็จะไปหาหมอนวด
หาหมอดึงเส้นหาหมออะไรต่างๆ
แกปวดมากแล้วแกทำท่าจะไม่เดิน

ค่ะลูกก็เลยพาไปโรงพยาบาล
หมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่กระดูกสันหลัง
เข้าผ่าตัดมาก็ดีแล้วค่ะ ครับ
ดีแล้วแบบว่าพูดรู้เรื่องอะไรแบบ
ขามีความรู้สึกดีอะไรดีแล้ว

อยู่แกแบบเหมือนซึมไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

หมอก็ใส่เครื่องหายใจเครื่องช่วยหายใจเลย

โทรบอกคุณแม่แล้วว่าแบบแม่แบบรีบมาดู
นะเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ทันอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็เราก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
แม่ก็รีบอาบน้ำแต่งตัวไปกับ ไปเลย

แต่ก็ไม่ทัน ไม่เกิด ไม่ทัน ไม่ทันค่ะ
แม่ภูมิใจไหมที่แบบว่าเรามีลูกชายที่แบบ
ในวันที่เรา ทุกข์ที่สุดไม่ว่าจะ วันนั้นจะเลิกอยู่แล้วอะ

แต่ก็จะมีลูกชายคนนี้อยู่เคียงข้างมาตลอดเลย
ค่ะก็ภูมิใจเขาไม่เคยทิ้งแม่ค่ะ
เขาก็ดูแลเราตลอดค่ะ
ก็จากที่เขาบอกว่าเขาอยากจะจะอยากจะเลิกอยากจะวางมืออะไรอย่างเงี้ยครับ

สรุปก็มาดูมาช่วยเราดูแลอยู่ดี

น้อยลง มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหมขอบคุณคุณแม่บอก
ก็อยากขอบคุณแม่ครับที่ เลี้ยงดูมาจน
ต้องเรียกว่าถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้ตั้งจนถึงอายุขนาดนี้
ก็ก็ยังแบบมีแม่คอยช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณเขาที่ยังดูแลแม่อยู่
แล้วก็ยังให้แม่ช่วยทำแบบ
ไม่ให้อยู่ว่างเปล่าโดยสมองเสื่อมไป ทุกวัน

ถึงแม้จะเคยผ่านการสูญเสียแต่ก็ยังคอยช่วยเป็นกำลังใจให้กัน
สู้จนสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เลยล่ะครับ
สำหรับแม่แจ๋วและพี่บอยแห่งร้านแม่ลาคิชเช่น
แต่ใครที่อยากรวยได้แบบนี้
เราก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับดีกับช่วง

วันนี้ร้านเด็ดริมทางสูตรลับสี่สิบปี
กับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องโบราณสูตรต้นตำรับ
ราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้น
กับร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊ใหญ่สูตรโบราณ
อยู่ตรงข้ามโรบินสันบางรักถนนเจริญเวียง
ยอดขายเนี่ยเรียกว่าสองร้อยชามหมด
สูตรเด็ดของที่นี่ก็คือวัตถุดิบที่สดใหม่ทำเองทุกขั้นตอน
จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
หนูจะถามก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวหล่อจริงแล้วคืออะไรคะ
เตี๋ยหลอดสูตรโบราณที่เมื่อก่อนจะไม่มีเครื่อง
ก็จะทานเป็นเส้นกับถั่วงอกแล้วก็ซีอิ๊วดำเท่านั้น

ตอนนี้บอกเลยว่าร้านแม่ไม่ธรรมดาขายได้วันหนึ่งเนี่ย
เตี๋ยวหลอดอย่างเดียวเนี่ยนะสองร้อยกว่าชาม

อะไรที่ทำให้เราขายดีขนาดนี้แม่
ความอร่อยที่คงตัวอยู่ตั้งแต่คุณแม่ทำมา
แล้วตอนนี้จากที่มันเคยมีแต่เส้นอย่างเดียวเนี่ยแม่มันมีเครื่องอะไรยังไงบ้าง
ปรับขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีเป็นเมนูหมูตุ๋นนะคะเต้าหู้
แล้วก็เห็ดออรินจิอันนี้เห็ดหอมนะคะ

ค่ะแล้วก็กุญเชียงใช้โป๊สูตรของที่ร้านโดยเฉพาะ
แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็อันนี้ในนี้คือเส้นใช่ไหมแม่หนูขอเปิดดูได้ไหม ถั่วงอก ตรงนี้

อันนี้จะมีหลายเส้นเหรอคะแม่หนูเห็น
ซึ่งดั้งเดิมก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอด อ๋ออันนี้คือมันมีกุ้งแห้งเหรอ
ถ้าบางคนที่แพ้กุ้งก็ทานเส้นขาวนะคะหรือว่าเส้นหมี่ได้
และอันนี้ค่ะแม่ จุ๋ยกล้วยสูตรโบราณทานกับใช้โป๊สูตรโบราณนะคะ
อ่างั้นวันนี้หนูขอเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวหลอดจากแม่
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องหมูตุ๋น จุ๋ยกล้วยสูตรโบราณ เครื่องหมูตุ๋น

ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องหมูตุ๋นนะคะ นี่เป็นแบบดั้งเดิมเลย
เส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีกุ้งแห้งนะ แล้วก็ใส่ถั่วงอก
น่ากินมากเลยอะ แล้วก็ ไชโป๊ ปก ตามด้วยไชโป๊ สูตรเฉพาะที่ร้านนะ
ติเนี่ยมันคือซีอิ๊วดำแต่คุณแม่อันนี้เป็นสูตรของทางร้านปรุงเองใช่เป็น
เป็นซอสที่ผสมไปแล้วเหรอคะแม่ค่ะคืออันนี้คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านแม่เลย
ยังมีเติมกระเทียมนิดนึง นี่กระเทียมเจียว
คืออะไรคะทางร้านใช้ขึ่งไฉนะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องหมูตุ๋นห้าสิบบาท
เมนูที่สองคือ นี่ จุ๋ยกล้วยสูตรโบราณค่ะ
เจ้าแป้งจุ๋ยกล้วยเนี่ยค่ะทำมาจากแป้งอะไรคะแม่
ทำจากแป้งข้าวเจ้าค่ะอันนี้จะออกรสเค็มนิดหนึ่ง
มีการปรุงรสไปในแป้งนิดนึง มีเกลือนิดนึงค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรบ้างคะ ใส่ไชโป๊เลยนะคะ ใส่ไชโป๊
อย่าใช้โป๊แล้วใส่ซีอิ๊วนะคะ
กระเทียมผักนิดนึงค่ะ โอเค เรียบร้อย
อันนี้คือเมนูจุ๋ยกล้วยโบราณ ห้าสิบบาทค่ะ
บาทเหมือนกันจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
จานห้าสิบบาทเท่ากันหมดเลย
เราจะเริ่มจากนี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องหมูตุ๋น
มันมีความแบบหอมละมุนละมุนคือรสชาติเขาจะไม่ได้แบบจัดจ้านตะโกนออกมา
เค็มหอมหอมเครื่องเขาเวลาเคี้ยวไปในคำนึงอะ
พยายามให้แบบมีทั้งเห็ดมีทั้งหมู
มันจะได้รสสัมผัสมีเทคเจอร์ของการเคี้ยวที่แตกต่างกัน
รสชาติมันกลมกล่อมในแบบฉบับของมันอะ
อยากลองอันนี้ละจุ๋ยกล้วยโบราณ
แป้งมันเด้งแบบสู้ฟันอะไชโป๊กับซอสมันเข้ากันอะ
แล้วมันทำให้ตัวแป้งแป้งมันจะมีความเค็มอ่อนนิด
โป๊กับซอสที่มันมีความเค็มหวานเปรี้ยวอะได้
คืออร่อยสุดท้ายจะบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของร้านแม่
คือการใส่ใจในวัตถุดิบในเครื่องทุกอย่างที่ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวหลอด
แม้กระทั่งน้ำซอสเนี่ยซีอิ๊วดำก็ไม่ได้เป็นซีอิ๊วดำธรรมดา

อยากให้มาลองกันจริงไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไม
นี่ถึงกลายเป็นร้านที่ขายได้วันหนึ่งเนี่ยสองร้อยกว่าชาม
สุดยอดสุดปังจริงเอาลองแนะนำอยากให้ทุกคนมากินกันนะจ๊ะ
เคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพจากร้านริมทางกันไปเป็นที่เรียบร้อย
เราก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งร้านเล็กแต่ความอร่อยกับยอดขายเนี่ย
ระดับตำนานเลยทีเดียวเฮ้ยจะเป็นร้านอะไรเราตามน้องใบตองไปต่อกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนนะคะมาอยู่แถวย่านเสาชิงช้าค่ะ
และตอนนี้เดินมาถึงแถวถนนมหันนบเราจะมาตามหาร้านอยู่ร้านหนึ่งที่เขาบอกว่า
โอ้โหขายดิบขายดีมากเป็นเมนูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบทุกคน
รายได้หลักหมื่นต่อวันขายดีขนาดที่ว่าเที่ยงขายหมดเกลี้ยงแล้วนะจ๊ะทุกคน
อยากรู้ใช่ไหมว่าร้านนี้คือร้านอะไรเดี๋ยวตามใบตองไปหาเลย
เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านนิยมโภชนาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตามไปหาหน่อยจ้า
และที่นี่ก็คือร้านนิยมโภชนาเห็นว่าเป็นร้านเล็กแบบนี้เนี่ยครับ
แต่ก็อัดแน่นไปด้วยความอร่อยของหมูแดงหมูกรอบกุญเชียงและไข่พะโล
บวกกับเมนูเด็ดอย่างแกงกะหรี่หมูและสตูเนื้อที่ใครได้มาลองแล้วเนี่ย
ต่างก็ติดอกติดใจไปตามตามกันจนสามารถยืนหนึ่งในย่านนี้มาได้กว่าเจ็ดสิบปีแล้วล่ะครับ
จนตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วด้วยเคล็ดลับการขายดีของเขาคืออะไร
เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
ถึงแล้วค่ะนิยมโภชนาโอ้โหเสียงสับหมูมาแต่ไกลเลยสวัสดีค่ะเฮีย

บอกเลยนะที่เนี่ยเขาเด็ดมากเรื่องของหมูแดงหมูกรอบแต่ทุกคนค่ะอันนี้อันนี้คือ

นี่คืออีกเมนูที่ขายดิบขายดีของร้านใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่ามีอะไรอีกอันนึงนะเฮีย

โอ้โหตายแล้วเหลือแค่นี้หนูเกือบมาไม่ทันคือสี่เมนูหลักๆถูกไหมแต่ขายดีมาก

เป็นสตูเนื้อหกสิบ ห้าสิบห้า ครับ ข้าวแกงกะหรี่หมู เฮียจ๋า สูตรเป็นสูตรมาจากไหนคะ
จีนเลยไม่เหมือนทั่วไป ใช่คือหนูจะบอกว่าปกติถ้าแกงกะหรี่ไทยก็จะไม่เป็น
ก็จะมีใส่ฟัก อ่า แต่ผมไม่ได้ใส่มีแต่พวกเครื่องเทศพวกเครื่องแกง
ไอ้นี่ก็มีก็พวกซอสปรุงรสพวกพริกไทย จะบอกว่าเป็นแบบเนื้อสัตว์ล้วน
เนื้อสันอันเนี้ยเนื้อที่ ค่ะเนื้อมันจะใช้ส่วนไหนอะไรยังไงคะ
เนื้อเนื้อสามชั้นเคี่ยวจนเปื่อยอะสองชั่วโมง แล้วก็มาหั่นเปื่อย เคี่ยวจนมัน
แล้วก็เตรียมไว้พรุ่งนี้ ทานไปอะห้าสิบห้าบาทหกสิบบาท คือคุ้มมาก ยอดขายต่อวันเขาว่าแตะ นี่ หกสิบบาท
แล้วหมูแดงอะคะก็ประมาณแปดโลสิบโล
ดีหมดอะหนูบุกมาถึงร้านทั้งทีหนูขออนุญาตเลยนะ
พลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเรื่องขอเคล็ดลับ
ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือ
พริกแกงกะหรี่นั่นเองล่ะครับ
แต่วัตถุดิบในการทำจะมีอะไรบ้างนั้น
ขอพักก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาเฉลยกันช่วงหน้าครับ

แต่องค์นี้ผมรูปได้คนเดียวนะ

ค่ะ กลับมาไม่ทันไปโรงพยาบาลเขาเสียชีวิตแล้ว
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เราก็ขอกลับมาที่ร้านนิยมโภชนากันอีกครั้ง

ซึ่งสิ่งแรกที่น้องใบตองจะต้องทำนั่นก็คือ

โดยหน้าที่นี้จะเป็นของเจ๊มะลิ
ภรรยาคู่ใจของเฮียยะนั่นเองล่ะครับ

แกงกะหรี่ก็ต้องใช้พริกแกง ใช้พริกแกง

เป็นพริกแกงเผ็ดที่ตลาดทั่วไปเลยค่ะ

แต่เราต้องมาปรุงเพิ่มอย่าง นี้เหรอ ใช่ปรุงเพิ่มค่ะ
มีอะไรบ้าง มีลูกผักชีบด
ใส่ไปเลย ผงกะหรี่นะคะ ผงกะหรี่ค่ะ
โอเค เข้าแล้วเนาะ เรียบร้อย ค่ะ

หลังจากได้เครื่องแกงพริกแกง

เอาพริกแกงที่เราคลุกเมื่อกี้ลงไปนะคะ

คุณภาพคงที่ ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่หมูลงไป

ไป โอ้

เรามีการใส่น้ำปลาไปแล้วทุกคน

และหลังจากที่เราใส่น้ำสต๊อกลงไปเนี่ย

ซึ่งพอน้ำแกงเริ่มเดือดก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า
แล้วก็ต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลา
จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนั่นก็คือ

ซึ่งเฮียยักษ์ก็เปิดสูตรลับให้เราดูกันแบบหมดเปลือกเลยทีเดียว
โดยเริ่มจากการนำเนื้อสามชั้นไปต้มบนเตาถ่านประมาณสองชั่วโมง

แล้วจึงนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
จากนั้นตั้งน้ำซุปกระดูกหมู

พอน้ำซุปเดือดก็เติมหัวเชื้อสตูเนื้อที่เก็บไว้ลงไปเพิ่ม
ซีอิ๊วดำรอจนเดือดอีกครั้ง
แล้วจึงใส่แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำค่อยตีแป้งจนข้นได้ที่
ก็จะได้สตูเนื้อสูตรเด็ดของร้านนิยมโภชนามาแล้วล่ะครับ

คงต้องให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ

ได้เวลาชิมทีไรเจอพี่ปานทุกทีเลย สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ

อร่อยแล้วก็อยากเชิญพี่ปานมาทานด้วย
ก็เลยอ่าร้านนี้ต้องให้พี่ปานมาช่วยชิมหน่อย

นี่ทีเด็ดของเขาเลยข้าวแกงกะหรี่หมู
แต่ต้องบอกเลยว่าต้องคนที่ไม่ได้ชอบรสจัดมากนะ

มันมีความหอมกะทิหอมเครื่องแกงมีกลิ่นกะหรี่แบบพะโล้นิดนิด
หมูนุ่มรสไม่ได้แบบเผ็ดจัด

นี่แล้วคือเนื้อเขาคือแบบเนื้อสั่นที่มีความนุ่มมันน้อย อืมมีกุญเชียงนี่
กุนเชียงอะไรกุนเชียงหมูหรือกุนเชียงปลา อืม กุนเชียงหมูค่ะ หมูกรอบนุ่มข้างในมีความฉ่ำฉ่ำ
ไม่มันเยอะค่ะค่ะแล้วก็หนังอะกรอบเลิศ
ถ้าตัดเลี่ยนก็คือพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกดองเนื้อเนี่ยเฮียบอกว่าเฮียใช้เวลาทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยก่อน
สองชั่วโมงนะคะแล้วค่อยเอามาทำให้เป็นเนี่ยสตูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกังวลเรื่องของความที่ว่าเนื้อจะเหนียวหรืออะไรเลย จ้ะ
เนื้อของเฮียคือเปื่อยแล้วแล้วค่อยมาทำเป็นสตูแล้วก็พร้อมขายนี่เขาบอกไข่พะโล้เนี่ย
กว่าจะได้มาเป็นไข่พะโล้แบบนี้คือต้องแช่ทิ้งไว้ในน้ำพะโล้ จะเข้าเนื้อ
ชิมไข่เปล่าๆกันเลย เป็นไง เข้าเนื้อนุ่ม อืม ไข่แดงมันมัน
ไข่ขาวมันมีความนุ่มหนึบหนึบแบบมีพะโล้นิดนิดเอาแค่ไข่พะโล้กับข้าวสวยก็อยู่ได้แล้วอะ
กินต่อดีกว่าพี่ปาน เอ้าพี่ปานเดี๋ยวพี่ปานจะเดินไปช้อปปิ้งแถวนี้เหรอ โอ้ตายแล้ว
จะบอกว่าแถวนี้เนี่ยนะของกินเยอะมากนะคุณกุ้ยช่ายก็ดีนะเผือกทอดก็ดีนะแถวเนี้ย
ทานก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่ปานเดินไปช้อปปิ้ง และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเค ค่ะ โอเคค่ะ ได้เลย ค่ะ แหม
อร่อยแบบไม่แคร์น้ำหนักขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงได้ขายดี
แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เฮียยะก็เคยสำมะเลเทเมามาก่อน
ใช้ชีวิตแบบไม่คิดจนหลายครั้งคนเบือนหน้าหนี
กว่าจะผ่านมาได้ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เกือบสามสิบปี
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงไปคุยกับเฮียยะกันเลยครับ
ขออนุญาตเฮียเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนเด็กเกเรถึงขั้นไหนคะ
ก็เมาสำมะเลเทเมาไม่ทำงาน
เหรอติดพนันด้วยไหม ก็เล่นมีเล่นทุกวัน
แล้ววันไหนไม่มีเงินเพื่อนก็ชวนไป กระตุกแว่นเขาอะไรอย่างนี้

อะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกวันนี้แหละ

ตอนมีลูกก็ยังสูบบุหรี่ก็ยังอะไรเหมือนเดิมนะ
กินเหล้ากินเบียร์กันทุกวันสูบบุหรี่
พอดีกลับถึงบ้านลูกก็จะเข้ามาหามันก็เหม็น

ผมบอกว่าวันนี้ผมเลิกแล้วนะบูหลงบุหรี่เลิกหมดเลย

ได้รู้มาว่าก่อนหน้านี้ร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านของเฮีย

เมื่อปีสองหกออกจากทหารมาก็ยังไม่ได้ทำ

ล้างจานขายหน้าร้านทำทุกอย่าง

มันก็เริ่มดีขึ้นเพราะมาช่วยพี่สาวก็เริ่มดี
พี่สาวเขาก็ช่วยเหลือผมมาตลอด
พี่สาวเชื่อใจเราเหรอตอนนั้นน่ะ

ให้เวลาเราพิสูจน์ไหมว่าจะต้องใช้เวลาพิสูจน์นานแค่ไหน
ยาวนานมากสามสิบปีเขาถึงเชื่อใจผม
วันไหนที่พี่สาวตัดสินใจบอกว่าแบบ
เฮียต้องรับผิดชอบรับร้านนี้ต่อไปแล้วจำได้ไหม
จำได้ช่วงปีนั้นมันปีน้ำท่วมใหญ่อะ
พอดีลูกน้องเก่าก็ลาออกไม่มีคนช่วย
แล้วน้ำท่วมด้วยก็เลยหยุดไปหกเดือน
เขาถามว่าเออเองจะทำไหมจะยกให้
แล้วโทรไปหาผมผมบอกผมทำไม่เป็น
เขาบอกงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสอนให้ผมก็ไม่มั่นใจ
ว่าตัวเองจะทำครัวได้ ว่าจะทำได้ไหม
ตอนนี้ผมมาทำไงดีอะผมว่าไปถามเจ้าพ่อเสือ อ่า
ผมก็ไปเสี่ยงเซียมซีผมจะมาขายข้าวหมูแดงเนี่ย
พี่สาวยกให้บ้านเลขที่เนี่ยว่าจะดีไหมจะสำเร็จไหมควรทำไหม
เจ้าพ่อเสือบอกว่าศึกครั้งนี้มาปราบศัตรู
แล้วเหมือนสายน้ำไม่มีคำว่าไหลกลับเดินหน้าอย่างเดียว
พอได้เซ็มซีนี้มาปั๊บ ผมก็สู้เลย
ตัดสินใจโทรมาบอกพี่สาวโอเคสู้โอเคลุยลุย
พี่สาวก็สอนเหรอคะ สอนมา สามสี่ วัน
แล้วก็ฝึกไปเรื่อย ไปเรื่อยมีผิดมีพลาดมีมาตลอด
จนมาดีทุกวันนี้ พูดถึงเรื่องของสายมู
ขออนุญาตนะเฮียบูชานับถืออะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีตัวต่อ อันนี้คือที่ห้อยอยู่เลย
นี่ตัวต่อ เงินต่อทองนี้นี่ประสบงานดีมาก อันนี้ต่อเงินต่อทอง
ซึ่งตัวต่อเงินต่อทองนี้เป็นชื่อที่เป็นสิริมงคล
จึงถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขังที่เชื่อกันว่า
จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
ค้าขายดีมีกำไรเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าเข้าร้าน
หรือจะพูดเจรจาต่อรองก็สำเร็จได้ดังหวัง
เหมาะสำหรับทุกอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนนั่นเองแหละครับ
ซึ่งก็เคยมีปฏิหารเกิดขึ้นกับตัวเฮียยะเองด้วย
จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันต่อเลยครับ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะกลับบ้านตลิ่งชันผม จะนอนตลิ่งชัน รถไปล้ม รถมอเตอร์ไซค์ก็ทับหมดที่หน้าอกผม ผมลุกไม่ขึ้นน่ะ เสร็จเรียบร้อยไม่รู้ทำไงผมก็มือดันรถรถผมเหมือนกระดาษเลย ผมก็ตกใจพูดแล้วเนี่ยลุกเลยนะผมถือว่าห้อยค่ะ อ่า หรอ อ่า อ๋อ
ทุกวันนี้ไปไหนต้องห้อย อันนี้ก็คือประสบการณ์แล้วก็มีตาเท่งด้วย ตาเท่งนี่เพิ่งได้มาไม่นานแต่ต้องปิดทองทุกวัน

แล้ววันดีคืนดีก็มีกลิ่นออกมาจากองค์ท่าน

ญาติพี่น้องรูปได้ถ้าคนอื่นรูปเมื่อไหร่ปุ๊บไปเลย

ชาวประจวบคีรีขันธ์มีแนวคิดมาจากตัวละครหนังตะลุงที่ทำเงินให้กับเจ้าของหนังทุกโรงจนได้สมญานามว่าไอ้เท่งเรียกทรัพย์โดยวัดเขาพลานทูบที่โด่งดัง

เชื่อว่าเมื่อบูชาแล้วจะช่วยเรื่องการทำมาค้าขาย
ให้มีกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ
คือเฮียก็จะมีความผูกพันในเรื่องของความเชื่อแหละ
และเฮียก็ผูกพันกับพี่สาวมากเช่นกัน

เขาก็พยายามให้ผมขายดีอวยพรให้ผมขายดี
ถ้าวันไหนขายไม่ดีเขาก็เครียดเป็นโรคหัวใจ
เฮียได้แบบดูแลเขาในช่วงที่ไม่
ตอนที่เขาพักเนี่ยหาไม่ค่อยผมก็ดูแลเขาไปหาเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
ส่งโรงพยาบาลแล้วกลับมาก็มาอยู่บ้านมารักษาตัว
รักษาตัวถึงเวลาหมอนัดก็ไปหา
ผมก็ดูแลเขาไปหาเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กินถามจะเอาอะไรไหม
ผมก็ไปเยี่ยมเขาไปหาเขาพักผ่อนเยอะนะพักผ่อนมากนะเป็นห่วง
แล้วเราอยู่ในถึงวินาทีสุดท้ายของพี่สาว
พอดีวันนั้นผมไป ไปสมุทรปราการกลับมาไม่ทัน ค่ะ
กลับมาไม่ทันไปโรงพยาบาลเขาเสียชีวิตแล้ว

คิดไหมว่าถ้าวันนั้นไม่มีพี่สาวที่ให้ชีวิต

ทุกอย่างคือได้มาเพราะพี่สาว พี่สาวทั้งนั้น
ชีวิตเรา ทุกวันนี้เพราะพี่สาว มีทุกวันนี้
จากวันนั้นที่เป็นเด็กเกเรถึงขั้นติดยาวิ่งราว

เฮียยะฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่ที่ทำกิจการ

ต้องสู้กันไปเรื่อยต้องอดทนต้องสู้ไปเรื่อย

วันนี้ได้เกร็ดความรู้กันไปเยอะมากเลย
ลับในการที่จะเป็นเศรษฐีป้ายแดงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ชีวิตก็ต้องฝ่าฟันกันไป

ร้านยมโภชนาถนนมหันนอเปิดหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับ ค่ะ

โอเควันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยนะคะ
ได้เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปที่บอกเลยว่า

แค่คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เนาะ ใช่ใช่ ค่ะใช่

ช้างหนูเป็นภาระนี่แหละ ไฮไล

จะบอกว่าเมื่อกี้ไปทำมาแต่ก็พี่ปันดูไม่ค่อยกล้ากินที่หนูทำเท่าไหร่

พี่ก็ต้องรักษาตัวกลัวตายเหมือนกันเนาะ